จะไปที่นี่ก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันก่อนนะคะ
วัดใหม่โคกมรุมค่ะ
คือที่นั่นวันก่อนเนี่ยมีเหมือนเขาว่ากันว่า
ร่างทรงของเจ้าแม่สายเงิน

บรรยากาศที่วัดใหม่โคกมรุมอยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ย

ก็มีชาวบ้านนะคะหลั่งไหลเดินทางมาเนี่ยแหละ

แต่ที่สำคัญนะมาแล้วต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ
เดินทางมาแล้วก็พุ่งตรงไปบริเวณขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เมื่อกี้ให้ดูแป๊บนี่

ส่วนใหญ่เขาก็จะดูเลขจากน้ำตาเทียน
บางคนก็ดูแป๊บเดียวถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า

แต่ที่ทำให้ทุกคนฮือฮาก็คือ
การเข้าประทับร่างทรงของชายหนุ่มคนนึง
เป็นร่างทรงเจ้าแม่ทรายเงิน
ตะเคียนที่อันเชิญมาจากบ่อทรายร้างในอำเภอโพทอง
ลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะ
ต้นตะเคียนนี้เป็นต้นตะเคียนเก่าแก่

ร่างทรงก็ร่ายรำไปพร้อมทั้ง
เรียนวิชาคณิตศาสตร์สอนบวกลบคูณหารแล้วก็
แล้วก็อ้าวอยู่ดีก็เหมือนเป็นลมล้มพับไปแบบนี้
ชาวบ้านที่อยู่ในนั้นบริเวณนั้นก็ช่วยกันประถมพยาบาลด้วยเนี่ย
หลังจากที่ร่ายรำเสร็จแล้วเอามาสอนเลขต่อ
เราจะคิดเลขกันอย่างไรดีคุณจำได้ไหมต้องถอดสแควร์รูทยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้ ภาพมันไวมาก
แต่ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมอย่าไปมุงดูกันเยอะนะ
เพราะฉะนั้นแล้วคือเราต้องยังมีการเว้นระยะห่างทางสังคมกันอยู่
อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากเน้นย้ำ
แล้วใครจะไปลูบๆถูๆไถๆอย่าลืมล้างมือด้วย